คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกนี้นะครับอยู่รถคันนี้ก็ถูกประกบยิง
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยซ้ำ
เกือบจะตายกันยกคันแล้วนะฮะ ใช่ในรถนี้นะ
มีพ่อเป็นคนขับมีแม่นั่งมาด้วยแล้วก็มีลูกชายหกขวบ
แล้วกระสุนที่ยิงเข้ามาจริงเฉียดหัวลูกไปนิดเดียวเองอะค่ะ ใช่นะฮะ
ฟังจังหวะนั้นหน่อยดีไหมแม่เปิดกระจกไป
แล้วก็พยายามจะบอกคนที่ยิงว่าในรถมีเด็กอยู่ด้วย

หนูก็ตกอะไรอะพ่อเขาปลาก้อนหินเหรอหนูก็ว่าอย่างงี้พอเสร็จหันไปดูเอ้ากระจกตรง
ตะโกนบอกเขาแล้วเขาก็ขับไปเลย

แฟนก็พยายามสะบัดหลบขยับไอ้หลบเขาอะ ใช่เขาพยายามจะยิงต่อใช่ทีนี้เขาตีคู่ขึ้นมาข้างๆด้านซ้ายแล้วก็ควักปืนออกมาจะยิงหนูบอกอย่ายิงอย่ายิงในรถมีเด็กหนูก็ตะโกนบอกเขา โอ้โหผู้เป็นแม่เนี่ย
เล่าให้ฟังถึงเหตุระทึกนะเพราะว่ารถคันที่ไล่ล่าแล้วก็ตามยิงรถของ
เธอเนี่ยทั้งแซงขวายิงสองนัดแล้วก็มาแซงซ้าย
ยิงอีกนัดหนึ่งนะฮะเธอบอกโอ้โหต้องตะโกนสุดเสียง
เพราะว่ากลัวเขาจะยิงเข้ามากลัวลูกจะตาย

นะฮะ ค่ะแล้วตอนนี้คุณแม่เล่านะก็กอด
ลูกชายลูกชายอายุหกขวบเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้น
ทางตำรวจสพกบินบุรีที่ปราจินบุรี
ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีรถไล่ยิงกันมาถนนสายสุวรรณสอนสามสาม
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายคือรถกระบะคันนี้

ตรงแยกสัญญาณไฟจราจรตรงเครืออุตสาหกรรมสหพัฒน์กบินบุรี
ทีนี้พอตำรวจไปตรวจสอบเดี๋ยวดูสภาพกระบะสิ

ท้ายรถมีเป็นถังถังบรรจุน้ำมันพืชเก่า
คือครอบครัวนี้เขาทำธุรกิจรับซื้อน้ำมันพืชเก่า
แล้วดูสภาพสิในรถผู้เป็นพ่อ
คือนายประเสริฐพรมมาอายุสี่สิบปีเป็นคนขับ

ลุกระจกด้านหลังแล้วก็หัวกระสุนแบบนี้นะฮะ

ใช่ค่ะคนขับที่เป็นพ่อตกใจ
แม่ที่นั่งมาด้วยนางสายชนศรีอบเชยก็ตกใจ

ทำไมมันอยู่ดีมาขับรถมาแล้วก็มาประกบยิงขนาดนี้

จังหวะนั้นนะคุณสืบสกุลที่คุณแม่เขาเล่า
ว่าลูกชายคือกระสุนมันเฉียดหัวไปนิดเดียว

ใช่ตอนแรกลูกยืนอยู่ในรถแล้วลูกเพิ่งจะลงนั่ง
แล้วกระสุนมันเลยเฉียดหัวทะลุกระจกหลังมานิดเดียวเองนะฮะ
ค่ะแล้วครอบครัวนี้เขาขับรถจากกรุงเทพ
จะไปที่อรัญญประเทศที่สะแก้ว
พอขับรถมาถึงจุดที่เป็นสนามกอล์ฟนนทรีย์
เลขทะเบียนที่จำได้เนี่ยนะจำได้แค่
แต่ว่าหมวดอักษรหรือจังหวัดจำไม่ได้
แล้วตอนแรกรถเก่งคันนี้เขาก็ขับตามหลังจี้ตูดมาค่ะ
ภรรยายังบอกสามีอยู่เลยเธอให้รถเขาแซงไปก่อน
แต่ปรากฏว่ารถเก่งคันนั้นก็ไม่ยอมแซงนะ
คือจังหวะจริงมันมีรถสามคันใช่ไหมคุณ
มีรถกระบะคันหนึ่งอยู่นำหน้าเลย

รถเก๋งสีขาวอยู่คันท้าย
รถเก๋งสีขาวมาจี้ตูดรถเธอ
ส่วนรถของเธอก็พยายามจะแซงรถกระบะคันหน้าไป
เพราะกระบะคันหน้าขับช้าคือกระบะคันหน้าเขาไม่เกี่ยวอะไรหรอกนะ

รถเก๋งคันท้ายคันสีขาว
ก็มาจี้จี้ตูดเหมือนไม่ยอมให้แซงเหมือนมาหาเรื่อง
หลังจากนั้นมีช่วงจังหวะของการแซงกันได้
โดยที่รถกระบะของผู้เสียหายกำลังแซงรถคันหน้าอยู่
รถเก๋งคันหลังแซงมาประกบขวาทันที

ตัวคนขับบอกว่าช่วงนั้นนะผมตัดสินใจเบรกก่อน
เบรกทันไอ้กระสุนมันเลยไม่โดนเข้ามาในรถ

ก็คือกระสุนลูกที่เขายิงมาจากทางด้านท้าย
และทีนี้หลังจากนั้นนะเขาก็พยายามแซงซ้ายมาทางฝั่งที่ผู้เป็นแม่นั่ง
ผู้เป็นแม่นะเห็นแล้วว่าเขาแซงซ้ายมา
และลดกระจกลงมาเหมือนจะยิงเป็นนัดที่๓
แม่รีบตะโกนออกไปเลยสุดเสียงบอกว่า

สรุปนะคุณนะกระสุนนัดแรกไม่โดน
กระสุนนัดที่สองยิงมาจากท้ายโดน
ส่วนนัดที่สามยังไม่ทันลั่นไก่
ก็เนี่ยคุณเห็นกระสุนนัดข้างหลังไหมที่มันทะลุกระจกข้างหลังไป
คือเศษกระจกร่วงใส่หัวเกือบใส่หัวลูกชายที่นั่งอยู่เบาะหลังเลยค่ะ
กระสุนนัดที่สองนะฮะ

คุณพ่อคุณแม่มีเรื่องกับใครหรือเปล่ามีปัญหากับใครหรือเปล่า
คือเธอก็บอกว่าไม่น่าจะมีความขัดแย้งกับใครในพื้นที่ที่ปราจีนบุรีนะ
เพราะว่าอย่างอาชีพรับซื้อน้ำมันพืชเก่าที่ใช้แล้ว
จริงก็ทำอยู่กับบ้านที่อรัญญประเทศ
ส่วนสามีไปขับรถปาดหน้ารถคันอื่นหรือเปล่า

เอาจริงฉันก็ไม่ได้สังเกตก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันน่ากลัวมากนะคุณ
ใช่ฮะตัวสามีเองนะก็ให้การเหมือนกัน
บอกว่าผมก็ขับรถอยู่ดีของผม
แล้วเหมือนคันนี้อยู่ก็มาหาเรื่องแล้วไล่ยิงผม

ตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรีพลตำรวจตรีวินัยนุชชาเนี่ย
สั่งการเลยนะให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ที่สพกบินบุรีไปติดตามแกะรอยคนร้าย
ไปไล่ดูเลยกล้องวงจรปิดบนถนนสายสามสิบสามสุวรรณสอนเนี่ย
ไปดูตั้งแต่พื้นที่อำเภอประจันตคาม
มาจนถึงสี่แยกสามทหารที่อำเภอกบินบุรี
ไปดูเบาะแสซิรถคันที่ว่าเนี่ยที่เป็นรถเก๋งสีขาว
จำได้แต่เลขทะเบียนหนึ่งเจ็ดสองสองจำหมวดอักษรจำจังหวัดไม่ได้เนี่ย
ไปไล่ตรวจสอบหน่อยทีนี้ไปเห็นว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพรถต้องสงสัยคันนี้ได้
คือเขาวิ่งเข้าไปที่ซอยวัดสะขุดที่หมู่ห้าตำบลนน
ซีอำเภอกบินบุรีเนี่ยมีสองคันแต่จะใช่ทะเบียนหนึ่งเจ็ด
ตามที่ทางผู้เสียหายแจ้งเอาไว้ใช่หรือเปล่า
ตอนนี้ต้องตรวจสอบนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า
เดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบด้วยแต่ทีนี้ตำรวจเขาก็ตั้งเอาไว้
สองประเด็นว่าหนึ่งมันอาจจะเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่า
กับสองเอ๊ะธุรกิจรับซื้อน้ำมันพืชเก่ามันมีเรื่องของการตัดราคาไหม
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเก่าราคาดี
ไม่รู้ว่ามันจะทำให้คู่แข่งที่ประกอบอาชีพเดียวกันเนี่ย
ไม่พอใจจนมาก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่า
ต้องตามจับให้ได้นะนะครับแล้วก็ตัวผู้เสียหายเองเขาบอกเขาจำหน้าได้เลย
ตอนที่เปิดกระจกรถกระจกลงมาเห็นหน้าชัดเจนเลย